พิธีกรขึ้นหิ้งเลยนะคะสำหรับคุณกันกันตะถาวร
แฟนเขาชื่อน้องพลอยนั่นเองนะคะล่าสุดนี้ควงกันไปสวีทหวานเลย
หิมะฉ่ำแบบนี้อยากจะเอานี่น้ำแข็งใส
แดงราดไปเลยนะคะคุณดูสิอร่อยหรือเปล่า
เรียกว่าอะไรหน้ากากไม่โสด
แล้วคู่นี้เนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะคะ
แต่ว่าหลายคนลุ้นนะว่าเห็นภาพสวีทแบบนี้

ขอแต่งงานคุกเขาขอแต่งงานท่ามกลางหิมะหรือเปล่า
หนุ่มกันบอกโนจ้ะไม่มีจ้ะก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแพลนวิวาเลยนะคะ

แต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า
แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยแล้วกันเนาะ
โดยฝ่ายหญิงค่ะก็เข้าใจแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็ไม่เร่งรีบนะคะ
โดยกันค่ะไม่หวั่นว่าอายุจะเพิ่มขึ้นแล้วมีลูกยาก
เพราะว่าเจ้าตัวน่ะตั้งใจจะไม่มีอยู่แล้ว

อย่าว่าแต่พวกคุณเลยครับไอ้พลอยยังรอเลย เออ

แต่ว่ามันก็มีการแพลนกันไว้เนาะ
ว่าน่าจะประมาณปลายปีหรือว่าต้นปี

หมายถึงว่าเรายังไม่ได้แพลนว่าวันไหน

เพราะว่าจุดเริ่มต้นยังไม่มีเลย
แต่ว่ามีการคุยคร่าวว่าสุดท้ายคือ

แล้วก็สะดวกสบายกับทั้งเราสองคน

ตอนนี้เลยนะขณะนี้คือผมยังไม่อยากมี
ตอนนี้ยังไม่อยากมีแต่ในอนาคตไม่แน่นะคะ
ซึ่งคู่นี้ก่อนที่เขาจะมาเปิดตัวหนุ่มกันเนี่ยนะคะ

เห็นกกหูบ้างเห็นตอนคางบ้างเห็นมุมบน
นี่เป็นที่มาของรายการที่เขาให้ทำหรือเปล่า

แต่พอเปิดตัวมาแฟนสาวนี่ก็สวีทหวานเลยนะคะ
หนุ่มกันบอกด้วยว่าจริงจังกับความรักครั้งนี้นะคะ
ที่สำคัญความรักครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่ธุรกิจรักอย่างเดียวนะ
เป็นธุรกิจแบบว่ารองเท้าเป็นผู้ช่วยในการทำธุรกิจ